คุณผู้ชมมาดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
โอ้โหทำไมไปไต่อยู่บนสายสื่อสารแบบนั้น
อุปกรณ์เซฟตี้ก็ไม่มีนะฮะ
มีคนเขาแอบถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ
เขาก็กลัวว่าไอ้แมงมุมคนนี้จะตกลงมาหรือเปล่านะครับ
นี่นะครับ ลิงลง ลิงลงขึ้นสายไฟแล้ว

เออคนถ่ายเขาเรียกว่าลิงลมนะ

ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้ถูกโพสต์ในโซเชียลนะฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าไม่ใช่ตัวละครในภาพยนตร์
แต่ตอนแรกนะผมเห็นคลิปแล้วเป็นเงาดำนะ
ผมขอโทษนะพี่ผมนึกว่าโดนไฟช็อตไฟดูด

ใช่แต่เราก็กลัวไงคุณกลัวอันตรายจริงนะครับ
ประเด็นนี้มีชาวเน็ตตั้งคำถาม
บอกว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้ทำงานอยู่บนสายสื่อสารแบบนี้
โดยไร้อุปกรณ์นิรภัยหรือว่าอุปกรณ์เซฟตี้
ในการที่ป้องกันไม่ให้เขาตกลงมา

ถ้าเกิดว่าเขาทำเป็นเขาเป็นเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานจริง
นั่นสิคุณทั้งนั่งทั้งเดินทั้งไต่อยู่แบบนี้นะครับ
เราลงพื้นที่ไปบริเวณที่จุดถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะ
บริเวณแนวสายไฟฟ้าริมถนนสายสามสิบ
ใกล้เคียงแยกเกาะกลอยที่ตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
เพราะว่าตรงจุดที่ปรากฏในคลิปเนี่ย
เป็นสายสื่อสารถูกมัดรวบไว้อย่างเรียบร้อยแล้วนะคุณนะเนี่ย
จากการที่พี่ลิงลมของเราไปทำหน้าที่นะ

ผู้สื่อข่าวของเราได้สอบถามกับคนถ่ายคลิปดังกล่าว
ชื่อคุณบอลนะน้องบอลอายุยี่สิบน้องบอลเล่าให้ฟังแบบนี้

ผมเองกำลังขับรถแบ็คโฮลปรับพื้นที่อยู่ตรงนี้แหละครับ

ปีนเสาขึ้นมาบนสายสื่อสาร
เพื่อทำการเก็บสายสื่อสารให้เรียบร้อย
ผมเองเห็นแล้วบอกโอ้โหอันตรายจริงนี่งานเสี่ยงตายมากเลยนะฮะ
ก็เลยนำโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับ
เพราะว่าถ้าหากเขาตกลงมาหรือเกิดมีไฟชงไฟช็อต
จะได้มีหลักฐานยืนยันนี่น้องบอลเขาบอกแบบนี้นะครับ
ปีนแบบไม่ใช้ไม่ใช้อะไรแบบ save ตัวเองเลยเนอะ ไม่ใช้เลยพี่เขาปีนแบบสดๆเลยครับ ใช่ครับ อืมน่ากลัวมากเลยนะ ถ้าเขาตกมาหรือโดนไฟช็อตเป็นไงเนาะ ก็น่าจะหนักอยู่พี่ เนี่ยฮะเบื้องต้นเหตุการณ์นี้

งานใดที่เข้ามาจัดระเบียบสายสื่อสารตรงนี้นะครับ
แต่ว่าถ้าหน่วยงานนั้นเห็นนะ
ว่าเจ้าหน้าที่ของท่านทำงานแบบไหนเนี่ย
ท่านต้องหาอุปกรณ์เซฟตี้ให้กับเจ้าหน้าที่ของท่านด้วยนะ

อันตรายอาจจะเห็นว่ามันอาจจะไม่สูงมาก
แต่ตกลงมาก็มีเจ็บมีพิการได้นะครับ